คุณผู้ชมเอาจริงคนเป็นพ่อนี่ทำได้ทุกอย่างเลยนะ
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะคุณเป็นพ่อคนนี้อายุจะแปดสิบและข้อมือซ้ายขาด
ขวาก็มีแผลเพราะอะไร
ลูกสาวตัวเองน่ะโดนลูกเขยมาทำร้ายแล้วพ่อจะไปปกป้อง
โอ้ ลูกสาว โอ้ยใช่ค่ะนี่เหตุการณ์นี้ลูกเขยเอาอะไรมาบ้างอะ
เอาระเบิดมาแบบนี้ เอา มีดมาแบบนี้มาไล่ทำร้ายเมียเมียก็คือลูกสาวของพ่อเนี่ยแหละ โอ้โ ฮ
แล้วก็มีบาดแผลที่แขนขวากู้ชีพต้องรีบประถมพยาบาลคุณตาก่อนเลย

นี่เกิดขึ้นที่บ้านหนองคล้องที่อำเภอกุจจับของอุดรนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพกุจจับเนี่ยไปสอบ
ลูกของคุณตาก็คือนางหมองเรืองศรีอายุสี่สิบหกปี
เล่าให้ฟังบอกว่าโหยผัวฉันนี่แหละ

ผัวฉันคือนายอุทิศเรืองศรีอายุสี่สิบสี่ปี
ก่อนหน้านี้ฉันกับผัวนะอยู่กินกันมาเกือบยี่สิบปีแล้วมีลูกด้วยกันคนนึง
เดือนสิงหานี่แหละผัวฉันทำร้ายร่างกายรุนแรงเลย
ไม่อยู่แล้วหอบเสื้อผ้า
กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านหลังนี้นั่นแหละ
แล้วไอ้ตอนเกิดเหตุเนี่ยนะผัวฉันเนี่ยเมาหนักมาก
มาหาที่บ้านปลาระเบิดขวดใส่บ้านนี่
ทำเป็นอิเมอร์ซีฟกับจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ปลาระเบิดขวดแต่ว่ามันไม่ระเบิดไง
แล้วเอามีดตัดอ้อยบุกเข้ามาจะแทงฉันจะทำร้ายฉัน
แต่ว่าพ่อฉันเนี่ยก็เข้าสู้ขัดขวางตะโกน
ไปเลยนะออกไปเลยนะอุทิศ
ทีนี้พ่อโดนอุทิศฟันข้อมือซ้ายขาด
แล้วเพราะอะไรถึงฟันเนี่ยจังหวะเงื้อฟัน

ใช่โอ้โหข้อมือซ้ายพ่อขาด
ส่วนผัวอุทิศก็รีบหนีไปเลยนะ
สิ่งที่ลูกสาวทำได้เก็บข้อมือพ่อแช่ตู้เย็น
เพราะว่าจะให้หมอต่อให้รักษาให้

ทางชุดสืบสพกุจจับก็คุมตัวนายอุทิศ
ของกลางก็คือมีดตัดอ้อยโอ้ยาวทั้งสองฟุต
แล้วผู้นำชุมชนพาตัวนายอุทิศมาส่งถึงโรงพักเลย

ดูอาวุธที่อุทิศใช้ในการก่อเหตุฟันพ่อตา

สำนึกแล้วในสิ่งที่ทำผมอะทะเลาะกับเมียบ่อย
มีปัญหากับเมียบ่อยแต่ไม่เคยทำร้าย
วันนั้นน่ะความตั้งใจของผมมันจะไปง้อเมีย
จะพากลับบ้านแต่ว่าพ่อตาจะมาทำร้ายผม
แล้วก็มาแย่งมีดผมก็เลยแย่งกระชากคืนแล้วสะบัด
จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะยื้อแย่งสะบัด

มันฟันไปโดนข้อมือพ่อตา
แบบเนี้ย ก็ แล้วมันก็สลัวสลัวด้วยแหละผมขอโทษ ผม ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย ผมไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นผมเลยไป
ฆ่าตัวเองอะไรให้เมียดู ผมบอกตรงๆแต่ผมไม่มีโอกาสทำได้ทำเฉย นี่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็เสียงสั่นไป
เมื่อกี้ทำให้ดูเลยไงว่าจังหวะนี้ผมแบบว่าผมแบบสะบัดอะ

ก็เลยไม่รู้ว่าฟันไปโดนข้อมือพ่อตา

ไอ้แบบนี้แถวบ้านผมเรียกฟัน

สะบัดเอาออก ถ้าอย่างนี้แถวบ้านผมเรียกฟันไม่รู้นะ

รู้สึกสำนึกผิดแล้วเสียงสั่นเคลือนะคะ
แต่ว่าวันนี้จะนำตัวฝากขังศาลนะ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ดูอาวุธที่เขาใช้ค่ะ
เมียว่าไงเมียจะให้อภัยไหม
ผัวทำพ่อข้อมือขาดขนาดนี้

เพราะว่าที่ผ่านมาฉันทนเจ็บช้ำมาหลายปีแล้ว

มือ มือพ่อที่ลูกเก็บแช่ตู้เย็น
สุดท้ายคือ ต่อไม่ได้ค่ะ พ่อจะกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิตน่ะ ต่อได้ไหม โอ้ อืม